ถึงข่าวแก๊งสองล้อชื่อทริปไม่อาบน้ำนะฮะ
ที่ผมโปรยไปเมื่อกี้ ไม่อยากร่วมด้วยเลยค่ะ

เรื่องของเขาน้องมิ้นคุณจะไม่อาบน้ำก็เรื่องของคุณ
แต่คุณจะขี่รถแบบนี้ไม่ได้
ชาวบ้านเขาจะเดือดร้อนไปด้วย

ขวานานแล้วอะ เออมันนานเกินสบายสบาย
ก็คนมันง่วงอะเธอ
ผมกลัวมันเบียดมาไง ดูดิ ผมมันง่วงแบบ พี่ไม่

ใช่ฮะเกาะขวาไปตลอดเลยครับ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์คลิปวิดีโอนะครับ
แก๊งสองล้อทริปน้ำไม่อาบ

รายงานสถานการณ์ทริปน้ำไม่อาบ

มาแสดงความคิดเห็นถล่มกันเช่น

เออเขาคงสะดวกแบบนี้มั้ง
หน้าจุดจริง
โพสต์สุภาพแล้วนะเดี๋ยวด่าไปจะส่อสกุล

หมายเลขยี่สิบเอ็ดสระบุรีลมศักดิ์ครับ
หน้าร้านผู้ขามค้าไม้
ฝั่งขาขึ้นนะขาขึ้นเข้าตลาดผู้เตย
ตะบนผู้เตยอำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
ถ่ายภาพของรถจักรยายนที่หนีการจับกลุ่มของตำรวจ

ไม่ว่าจะเป็นป่าข้างทางป่าอ้อยนะครับ
นี่ลูกรังก็ลุยนะครับดินโคนก็ลุย
ทำให้รถติดลมไปหลายคัน
คือจากการตั้งจุดสกัดของเจ้าหน้าที่
เพราะว่ารถจักรยานยนต์ส่วนใหญ่ไม่ติดหรอกแผ่นป้ายทะเบียน
เพราะว่าเขามีพฤติการแบบนี้อยู่แล้ว
ติดป้ายทะเบียนไปเดี๋ยวตำรวจจับได้นะครับ

รถไม่มีเอกสารไม่มีสำเนา
ตำรวจก็เลยออกแค่ใบสั่งให้ไปเสียค่าปรับใช่ไหม
นอกจากนี้นะครับก็ยังมีผู้ใช้รถใช้ถนน

คือคนพวกนี้พอขับขี่แบบนี้ระหว่างเส้นทางหน้าร้านผู้ขามค้าไม้ฝั่งขาขึ้น
ทะเบียนงองูดอเด็กสี่ศูนย์หกสองนครราชศรีมาจอดอยู่ข้างทาง
เจ้าของรถคือนางสาวเอ๋นะฮะ
คือเธอเล่าบอกว่าเธอขับรถมาตามทางหลวงเนี้ย สาย สายยี่สิบเอ็ดเนี่ย
จะไปงานศพเพื่อนที่พิศนุโลกนะฮะ
ระหว่างทางมีกลุ่มมอเตอร์ไซค์ขี่ตามหลังมานะครับ
แล้วชนท้ายด้านขวาเธอยุบเลยเป็นรอยเลย
หลังเกิดเหตุนะครับคนขี่จักรยานยนต์ลงมาดูไหมล่ะ
ลงมาดูไหมไม่มี ฝันไปเถอะครับ
ไม่มีลงมาดูไม่มีมาเจรจาอะไรทั้งสิ้นฮะ
คือขับรถมาแล้วเหมือนกำลังจะแซงเพื่อที่จะแซงไปเลนนู้น
แต่รถหนูว่าอยู่เลนนี้เขาเหมือนจะหลบแล้วแต่ว่าหลบไม่พ้น
ก็เลยเกิดเหตุอุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะทำแบบถ้าชนแล้วมารับผิดชอบ
หรือว่ามาแบบว่าเฮ้ยพี่ผมขอโทษหรืออะไรอย่างนี้
จะไม่ออนไลน์เลยแต่อันนี้มาแล้วแบบบอกว่า
ไม่ได้บอกอะไรสักคำขี่รถวนกลับไปเลยโอ้โหหนูก็เดือดร้อนไปหมดเลยทีนี้
เพราะหนูก็ต้องรีบไปงานศพด้วย พฤติกรรม

ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่ามีคนใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาถ่ายเซลฟี่
นี่นี่ถ่ายเซลฟี่กับจุดที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบกลุ่มรถจักรยานยนต์ที่
อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยนะมีข้อความบอกว่ายังไงรู้ไหม
คุณผู้ชมฮะน้องมิ้นฮะ ถ้าผมย้ายทั้งสอนออย่าหาว่าไม่เตือนนะครับ ค่ะ
นั่น โอ้โห คุณเป็นใครคะเนี่ยนั่น
น้องมิ้นถึงกับเสียงสูงเลย นะฮะ คุณเป็นใครคะเนี่ย
คือคาดว่าจะเป็นสมาชิกในกลุ่มนี้แหละนะครับก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะฮะ
กันเพียบเลยนะครับโอ้โหใหญ่จริงๆจับโชว์หน่อยฮะตำรวจครับ ค่ะ